สวัสดีครับได้เวลามารับชมข่าวภาคดึกนะครับสรุปข่าวเด่นประเด็นร้อนกับไทยรัฐเจาะประเด็นครับและคุณผู้ชมอยู่กับผม
ในช่วงแรกไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ

มีหนุ่มคนหนึ่งเป็นเจ้าเพศพอดีอายุยี่สิบห้าปี
เขาขี่บิ๊กไบท์ไปแต่ว่าไปเจอรถเก๋ง

ทั้งคนขี่บิ๊กไบท์ทั้งคนขับรถเก๋ง

ติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นครับ

รถบิ๊กไบท์พุ่งชนรถเก๋งที่เลี้ยวกลับรถตัดหน้ากระทันหัน
แรงกระแทกของรถบิ๊กไบค์ที่ขี่มาด้วยความเร็ว
ทำให้รถเก๋งพลิกคว่ำหนึ่งตลบ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถบ้านหนองบัวรอง

ในพื้นที่ตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
ที่เกิดเหตุพบรถบิ๊กไบท์อยู่ในสภาพพังยับเยิน
ใกล้กันพบร่างนายศิรวิทย์ดีกาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนขับขี่ซึ่งเป็นรองผู้จัดการบริษัทส่งพัสดุแห่งหนึ่งเสียชีวิต
ส่วนรถเก๋งสีบรอนเงินอยู่ในสภาพด้านข้างพังยุบเข้าไปด้านใน
พบศพนายบุญล้วนบุญวิเศษอายุ แปดสิบเอ็ด ปี
ที่นั่งข้างคนขับติดอยู่ภายใน
ขณะที่คนขับรถเป็นข้าราชการเกษียณอายุได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีเกิดดูปฏิเหตุรถบิ๊กไบค
ชนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟบนถนนสายอุดรธานีสกลนคร
ในพื้นที่ตำบลหนองหานอำเภอหนองหาน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพอยู่ข้างทาง
และมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
รถทั้งสองคันพังยับเยินแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม
ก่อนเกิดเหตุรถบิ๊กไบท์ที่ขี่มาด้วยกันสองคน
กำลังมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอหนองหาน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางแยกเข้าหมู่บ้าน

จึงถูกรถบิ๊กไบท์ที่ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตก
ข้างทางชนต้นไม้ริมถนนในพื้นที่หมู่สอง

หน้ารถฝั่งคนขับชนอาจติดกับต้นไม้
ภายในรถพบนายอาทิตย์มูลเพชร
อายุ สี่สิบ ปีคนขับหมดสติถูกอัดติดพวงมาลัย

นำส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตที่นั่งมาด้วย
ระบุว่าเพิ่งกลับจากไปซ่อมแอร์

และกำลังเดินทางกลับบริษัทที่จังหวัดระยอง

กำลังขับแซงรถพ่วงมาทางเลนขวา
และจะเข้าเลนซ้ายท่ามกลางฝนที่ตกลงมา
ทำให้ถนนลื่นรถจึงเสียหลักตกข้างทาง

เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุ
และเตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง